ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ

สามารถรับชมได้ทุกวัย
เกมที่ไม่ต้องอาศัยความสามารถพิเศษใด
เพียงตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เกมต่อชีวิต
สวัสดีครับและนี่คือรายการที่เป็นความหวัง

ว่าถ้าเลือกสามีถูกก็เหมือนกับถูกหวยรวยเบอร์
แต่ถ้ามีลูกที่ดีเหมือนมีขุมสมบัติที่ใช้เท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมด
ครอบครัวที่จะมากู้วิกฤตในวันนี้ครับ โชคดีเหลือเกินเพราะว่าเด็กชายวัยประถม
วัยสิบสองปีเท่านั้นในบ้านหลังนี้นะครับมีความกระตันอยู่เป็นเลิศ
ความกระตันยูยังไม่พอครับควบคู่กับความสามารถ
ถึงแม้ว่าพ่อของเขาจะป่วยหนักย่าจะแก่เท่าแต่ภาระอันหนักหน่วงนี้นะครับ
เด็กชายวัยสิบสองปีก็ตั้งใจสู้เพื่อครอบครัวอย่างไม่ย่อท้อ

หนูอยากจะทำงานเก็บเงินไว้เยอะๆ เพื่อไปรักษาพ่อ เพราะพ่อเป็นโรคไตวาย
หนูอยากจะทำงานให้ได้เงินเยอะ

เพื่อไปช่วยย่าใช้หนี้ เพื่อไม่ให้เจ้าหนี้มายึดบ้านหลังนี้
ครอบครัวผมมีผมครับ มีน้อง มีย่า มีพ่อ
พ่อครับเส้นเลือดสมองแตก สามครั้งครับ
แล้วก็เป็นโรคไตแล้วก็หลายอย่าง
ร่างกายไม่ค่อยดีก็ ต้องไปฟอกไตวันเว้นวัน
เมื่อแปดปีที่แล้วก็เส้นเลือดแตก
แต่ครั้งแรกคือ เส้นซ้าย
แล้วก็ย้ายมาเส้นขวา
แล้วก็แกนสมอง Chắng.
หลังจากเส้นเลือดแตกแล้วก็อีกสี่ปีเนี่ย
เขาก็มาเป็นไตวายเฉียบพลันเนี่ย

มันไตวายเฉียบพลันมันชักไปเลย
กินข้าวข้าวขาปากกระชัก
ต้องฟอกไตวันเว้นวัน
แล้วเขาต้องขับรถไปคนเดียวครับ
บางวันถ้าเกิดฝนฝนตกเขาก็จะหนาวเป็น
ตะคริวได้เขาเก่งด้วย
บางทีถ้าเกิดเขาพักอยู่ข้างทางอย่างเงี้ย
เราก็เป็นเป็นห่วงครับ
ทำอะไรไม่กลับมาสักที
กลัวจะเป็นอะไรไปสักวันหนึ่ง
ผมคิดว่าผมอยากจะขี่มอเตอร์ไซค์ได้
ไปส่งพ่อให้ฟอกไตแล้วก็
แต่ตอนนี้ผมก็อายุไม่ถึง

แล้วก็มีเงินดีนะ
เลี้ยงลูกชายเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
มีรถมีมีวงแห่
แล้วก็มีเครื่องดนตรี

พ่อก็เล่นดนตรีผมก็

แล้วก็ลองมาหัดฝึกซ้อมที่บ้าน
เพลงแรกที่พ่อสอนผมครับคือเพลงช้าง

แตนแตนแตนแตนแตนแตนแตนแตน
ต้องมาหาเงินมารักษา ให้
หายให้ได้ จนเป็นหนี้สินหลายบาทครับ
ย่าชื่อย่าเฉิมครับ ร่างกายไม่ค่อยดีก็เดินไม่ค่อยไหวขาหัก
เนื่องจากประสบอุบัติเหตุรถล้ม
วันนั้นมันก็เหนื่อยจัดแล้วขี่มอไซค์มาเนี่ยมันวูบลงเฉยๆก็ไม่รู้หรอกลงข้างทาง
โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยแม่คุณเอ้ยใครอยู่ที่ไหนได้ยินเสียงมาช่วยหน่อยเถอะ รถ เป็นไงอะ
ลุกไม่ได้ ลุกดิกไม่ได้เลย ปวดเหลือเกิน
มันปวดปวดทั้งตัวเลยไม่รู้ว่าปวดยังไงมันปวดหมดเพราะหน้ามันก็ปิดเนี่ยแถบนึงเลย
ก็พอขาหักแล้วก็ทำกินไม่ได้แล้วข้าวอยู่ในนาก็ปล่อย
ตายเลยไม่มีใครคุมเครื่อง ผลที่สุดก็เป็นหนี้เขาเพิ่มขึ้นมา
ตอนย่าสบายดีครับก็ทำนา ก็ได้เงินมาจุนเจือครอบครัว
แล้วก็ส่งเสียให้หนูเรียน
ครอบครัวเคยแย่จนขนาด
ไม่มีข้าวกินเลยเอา ข้าวเก่ามาต้มเป็นข้าวต้มกินครับ
ใส่น้ำปลาก็ อร่อยดีครับ กินพอกินได้
ก็ทุกวันนี้ทำนาไม่ไหวแล้วขาไม่ดีมันไปลงบ่ออะไรก็ไม่ได้เดินไม่ได้
เดินไกลไม่ได้ก็มาทำจักสาร ก็เนี่ยสารตะแกงได้ก็สองวันก็ถึงจะเสร็จลูก

เขาซื้อโครงไก่มาให้หมาบ้านตรงโน้นแหละ
ก็ไปขอเขารู้ว่าวันจันทร์หรือวันอะไรเนี่ยเขาจะซื้อมาต้มให้หมาเขาเขาเลี้ยงหมาเยอะ
ต้นข้าวนี่เป็นเป็นหัวหัวหัวเรี่ยวหัวแรงของครอบครัวเลยเหอะ
ถ้าไม่ได้มันนะพ่อมันก็ไม่ได้ไปฟอกไต
ไม่มีตังค์เติมน้ำมันฉันก็ไม่มี
ได้มาชุบมันจะให้แล้วฉันก็ไปซื้อข้าวสุกข้าวสารมาไว้ให้หลานกิน
ทุกวันนี้เสาร์อาทิตย์ถึงแม้หนูก็จะไม่ได้เล่นกับเพื่อนที่ไหน
หนูก็ไปทำงานต้องทำงานหาเงินมาให้พ่อกับย่าใช้ครับ
นอกจากช่วยย่าทำงานบ้าน
ก็ไปรับจ้างนวดตามบ้าน
บางทีก็ได้ยี่สิบ บางทีก็ได้สามสิบจ้ะ
แต่ก่อนปู่เขาเป็นหมอนวดจ้ะ แล้วเขาก็สอนหนู
จำเอาบ้างแล้วบางทีก็นวดให้ย่าทุกวันเงี้ยจ้ะ

มาจากนวดก็ จะได้ไม่ต้องไปขอย่าไปกินขนมโรงเรียนจ้ะ
ตอนที่หลานเอาตังค์มาให้เนี่ยบอกนึกในใจโอ้กูนี่ทำเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานไม่ได้
อย่างนี้หลานต้องเลี้ยงกูเนี่ย ตอนแก่เนี่ยหลานก็กอดร้องไห้
บอกว่าย่าหนูต้องเลี้ยงย่า ย่าเลี้ยงหนูมาเยอะแล้ว
เนี่ย ลูกชายก็ เรียนหาเงินมา ให้เรา ก็ปลื้มใจ ดีใจ
เงินไม่ได้มา วันละสามร้อย คือหนึ่งค่าขนมเขา ค่าเทอมเขา
เขาจะกอดเรา เราก็ร้องไห้
ถ้าไม่รู้ดีใจ
ว่าลูกเราตัวขนาดนี้ยังหาเงินให้เราอยู่ได้

แต่ได้ทำรายการเกมต่อชีวิตมานี่นะครับ

กลับไม่ได้น้อยไปตามอายุของเขาเลย
แล้วที่สำคัญนี่เสาหลักต้นนี้นะครับ

เป็นที่น่าภาคภูมิใจอีกด้วยครับ
น้องต้นข้าวอยู่บนเวทีชีวิตนี้แล้วครับ

สวัสดีครับคุณย่าสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีนะครับ

อาต้องขอชื่นชมนะลูกนะว่าหนูเป็นเด็กที่กระตันยูรู้คุณจริง

การที่เราได้ช่วยเหลือบุพการี
ยามที่ท่านแก่เท่ามันเป็นหน้าที่

แล้วก็เชื่อนะลูกว่าเด็กอีกหลายคนจะต้องดูหนูเป็นแบบอย่าง
เห็นบอกว่าเล่นดนตรีด้วยเหรอลูก

เล่น เริ่มฝึกมาตั้งแต่อนุบาลสามครับ

เริ่มออกงานกับคุณพ่อเลยเนี่ยตอนอายุกี่ขวบ
ตอนตอนปหนึ่งครับเริ่มออกงานแรก

ใช่ครับ ตอนนั้น งานเข้ามา บ่อยมาก งานเยอะ มาก

แล้วเงินที่หนูได้จากการทำงานนะลูกต้นข้าว

เห็นบอกว่านอกจากรับงานดนตรีแล้วเนี่ยลูก
ไม่ใช่มีแค่งานดนตรีใช่ไหมย่า
รับจ้างเขาลดน้ำมะนาวในสวน
เขามาจ้างมันจะสั่งเขาไว้
ใครจะจ้างหนูแล้วมาหาหนูนะเย็น

หลังเลิกเรียนแล้วหนูได้ออกไปเล่นกับเพื่อนบ้างไหม

เพราะว่าครอบครัวผมเป็นอย่างนี้ก็ต้อง

พ่อมันต้องใช้เงินทุกวันฟอกไต
เว้นวันไปก็เติมน้ำมัน

จากภาพชีวิตเนี่ยถ้าเผื่อว่าบ้านไม่มีเงิน
ติดบ้านเลยสักบาทนึงเนี่ยแล้วเอาอะไรกินกันน่ะ

เติร์ดไม่มีข้าวครับเพราะย่าเขาจะเอาข้าวเก่า
ข้าวที่เก่ามาต้มมันจะเหม็นหน่อย
ก็เขามาต้มเป็นข้าวต้มกินกับน้ำปลาพริกครับ

เพราะว่าหนูไม่ค่อยมีเงินกัน
มันอร่อยจริงเหรอลูกข้าวต้มใส่น้ำปลา
พอกินได้ครับแต่ความอดทนต้องผ่านไปให้ได้
ผมมีความรู้สึกว่าเด็กคนนี้
เป็นเด็กที่ให้กำลังใจคนในบ้านด้วย

เอามากินผสมกับน้ำปลา
ถ้าผมเป็นพ่อหรือเป็นคนในครอบครัวนี้บ้าง
เด็กพูดอย่างนี้ว่าก็อร่อยดี
เราเป็นผู้ใหญ่เราก็จะใจชื้นขึ้นมา

ฉันซาวแล้วมันยังมีกลิ่น
ก็บอกแม่กินได้ไม่เป็นไรฉันก็ดีใจ
อายุแค่สิบสองขวบเนี่ยเรารู้ไหมว่าเราทำหน้าที่
ตอนนี้เรากำลังเป็นที่พึ่งของบ้าน
รู้ครับเพราะว่า หนู
หนูรู้สึกยังไงลูกที่ได้เป็นเสาหลักของบ้านในตอนนี้
รู้สึกภูมิใจครับ เพราะว่าที่ย่ากับพ่อเคยเลี้ยงหนูมาก็
เลี้ยงหนูจนโตได้ถ้าเกิดไม่มีย่ากับพ่อในวันนั้น
หนูก็ไม่สามารถหาเงินได้ครับ
แล้วมันเป็นวิชาชีพที่คุณพ่อเนี่ยถ่ายทอดเอาไว้ให้

มันกลายเป็นจากที่เราอาจจะเล่นได้บ้างไม่ได้บ้าง

นั่นคือวิชาชีพที่พ่อเขายื่นไว้ให้กับเราตั้งแต่เล็ก

เราก็ใช้ตรงนี้เพื่อช่วยเหลือครอบครัวเราในตอนนี้
แล้วถ้าหนูได้มีโอกาสเรียนสูงอยากเป็นอะไรลูก

เป็นทหารดุริยางค์ทหารบก
ทำไมถึงอยากเป็นดุริยางฐานบก
เพราะว่าเขาจะได้ฝึกความหนักแน่นความมีระเบียบ

การเรียนจะเอาเงินตรงไหนไปส่งมากมาย
ก็ต้องมนะด้วยตัวเองนั่นแหละตัวมันน่ะ
ย่าเมื่อก่อนนี้ที่ก่อนที่จะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้

ย่าก็คือเสาหลักของบ้านคนหนึ่ง

ย่าทำอะไรบ้างฮะขอย้อนไปภาพรวมสักหน่อยว่า
ทำหมดไถนาขับรถไถเอง
หวานปุ๋ยเองหวานข้าวเองแหวกน้ำเอง
ทุกอย่างวันทุกอย่างทำคนเดียวหมด
นอกจากทำนาแล้วเนี่ยมีอาชีพอะไรอีกครับ
ก็จักสารนี่แหละยามว่าง
ทำคู่กันไปเลย สารอะไรอะครับเป็นอะไร จ้ะ ตะแกรงได้กระด้งได้ มีมา
ดูบ้างไหม นี่คืออะไรครับย่า ตะแกรงอันนี้ใช้ทำอะไร มีมีจ้ะ ตะแกรง เขาสำหรับคนบ้านนอกอะเขาทำน้ำยาเขาก็ โขลกแล้วเขาก็ใส่ในเนี้ยเคาะแล้วบางคน
เขาก็ร่อนข้าว นี่ก็อีกหนึ่งงานฝีมือนะจ๊ะถ้าเผื่อว่าใครดูอยู่แล้วถ้าเผื่อว่าอยากจะได้อุด
คุณย่านะก็ถือว่าเป็นรายได้ช่วยเหลือครอบครัวเล็กน้อยนะครับพี่เปียมาถึงพี่เปียบ้าง ถามเรื่องเส้นเลือดสมองก่อน ข้างไหนนะข้างไหน
เคาะซ้ำกรรมซัด เส้นเลือดในสมองสามเส้นนะคะที่แตกไปแล้วยังไม่พอ
หลังจากนั้นมาอยู่อีกไม่นานเกิดมีอาการไตวายเฉียบพลัน
เปียแล้วตอนนี้อาการพี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ทำเส้นหมดสองแขนนี่เนี่ยนั่นน่ะ
เส้นทำเส้นฟอกไตที่ขอเจาะเป็นสิบ
ฟอกถี่แค่ไหนนะลูกต้นข้าว

ถ้ามันได้แบบฟอกไตนะ ตัวมันจะบวม แล้วก็หายใจไม่ออก
เวลาที่ไปฟอกไตเนี่ยพ่อต้องขับรถไปเอง

ทำไมไม่ให้เด็กไปด้วยอะพ่อ?

เดี๋ยวมันก็วูบมั่งอะไรมั่งตะคิวกิน
คนเดียวดีกว่า ตายคนเดียว อยู่คนเดียว
เราไม่อยากให้โลกมันรับรู้และรับผิดชอบอะไร
ต้นข้าวหนูคิดว่าทั้งสองท่านนี่คือภาระของหนูไหมลูก
หนูไม่หนูไม่เคยคิดเลยครับเพราะว่า
ตอนหนูเด็กย่ากับพ่อครับ
เขาจะเลี้ยงหนูมาทำไม
เราต้องคิดว่าย่ากับพ่อเป็นภาระด้วย
มาถึงน้องปานบ้างลูกปานกี่ขวบแล้วลูก เรียนปอะไรลูก สิบขวบแล้วค่ะ ป.
แล้วนอกจากเรียนหนังสือแล้วเนี่ยหนูก็ยังมีอาชีพเสริม ก็คือเป็นหมอนวดด้วย หมอนวดตัวจิ๋ว ได้รับวิชาถ่ายทอดมาจากใครลูก จ้ะ

แล้วเวลาไปนวดเนี่ยเขายังไงลูกข้างบ้านเขาก็จะมาเรียกไปอย่างนี้เหรอ?

บางทีก็ยี่สิบบางทีก็สามสิบจ้ะ
แล้วเขาบอกว่ายังไงเวลาหนูนวดแล้วเป็นยังไง?
เขาบอกก็ดีเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะจ้างอีกเขาบอก
โอ้ไม่เชื่อเลยเนี่ยเมื่อยเหลือเกิน
อยากจะดูสิว่าจะเป็นยังไงเนี่ย
พอดีอาปวดแขนนะลูกปวดข้างนี้ปวดจริงนะ
ปวดข้างนี้ ไหนลองสิ

คือมันเป็นศาสตร์ที่ปู่สอนเอาไว้เหรอลูก

ตรงนั้นเป็นเส้นตึงจ้ะ
แล้วหนูก็จะบีบอย่างนี้นวดอย่างนี้
โถแม่คุณเก่งมากเลยลูกอาปรบมือ

บ้านหลังนี้นะถึงตอนนี้จะเจอวิกฤตในความยากจนนะ

ความรักและสายใยแห่งความห่วงใยซึ่งกันและกัน
ผมว่าจะสามารถก้าวต่อกันไปได้
ถามต้นข้าวดีกว่าลูกต้นข้าว

ที่เกิดขึ้นในครอบครัวของเราคืออะไร

ถ้าเกิดไม่มีให้เขาก็จะมายึดบ้าน

เขาบอกเป็นแสนแล้วนะเขาว่าอย่างนี้
ถ้าหากว่าไม่มีเงินก้อนนี้ไปใช้หนี้เขา

ของคนอื่น แล้วถ้าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตนะลูก
หนูจะเอาทุนนี้ไปทำอะไรต้นข้าว หนูว่าจะไปให้ใช้หนี้ครับ
หนี้ให้หมดเลยแล้วก็ย่าเขาจะให้หนูไว้เป็น
ไว้เป็นค่าเรียน ให้อยากให้หนูเรียนเป็น
ตามความไฟฝันของหนู ก็ถ้าวันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิต
สิ่งแรกเลยนั่นก็คงต้องนำเงินนี้ไปใช้หนี้นะครับเพราะว่า
ต้องรักษาบ้านที่เราอยู่เอาไว้ก่อน และส่วนเรื่องเจ็บไข้ได้ป่วย
ก็คงต้องตามมาเรื่องการศึกษาของน้องต้นข้าว
ก็เป็นอนาคตของครอบครัวอีกเช่นกัน แต่ครอบครัวนี้กำลังมีวิกฤต
แล้วกำลังย่ำแย่ขอให้โชคดีในการตอบคำถามในช่วงหน้านะครับ
คุณผู้ชมครับความกระตันยูก็คือต้นทุนของความสำเร็จในชีวิตนะครับ
ไม่แน่ครับในช่วงหน้านะฮะครอบครัวของน้องต้นข้าว
อาจจะคว้าทุนไปต่อชีวิตหนึ่งล้านบาทกับการตอบคำถามสี่ข้อ
โน้ตตัวใด ที่
ไม่ได้อยู่ในเพลงนี้

ต้นข้าวจะเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ